และช่วงเย็นวันนี้ก็จะลงฝึกซ้อมทันทีด้วยค่ะ
เดินทางมารายงานตัวที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็จะตามมาสมทบอีกครั้งในวันที่เก้าสิงหาคมค่ะ
ขณะที่เควินดีรมรำนะคะญาติผู้ใหญ่มีอาการป่วยก็เดินทางกลับสวีเดนไปนะคะ
ส่วนก่อนหน้านี้รัตนัยส่องแสนจันทร์ผู้รักษาประตูจากการท่าเรือมีปัญหาอาการบาดเจ็บขอถอนตัวออกไปแล้วค่ะ
ก็ได้เรียกอนุสิตเติมมีผู้รักษาประตูจากชัยนาธอนบิลเข้ามาแทน
จะเดินทางมาสมทบในภายหลัง
โดยพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะคะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็บอกนะคะว่าขอให้ทุกคน
มั่นทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อชาติ ขณะที่เป้าหมายก็ไม่อยากจะกดดันนะคะ ขอให้รักษามาตรฐานเหมือนกับที่เคยทำไว้ได้ในรายการนี้ให้ได้ค่ะ ส่วนเย็นวันนี้นะคะ สี่โมงเย็นค่ะ ก็จะลงฝึกซ้อมที่ศูนย์พัฒนาศักยภาพกีฬาฟุตบอลที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีค่ะ
เก็บตัวยาวไปจนถึง สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะช่วงการเก็บตัวก็จะมีการแข่งขันอุ่นเครื่อง สอง นัดด้วยกัน
และหลังจากนั้นนะคะก็จะตัดตัวผู้เล่นจาก ยี่สิบเก้า คนเหลือ ยี่สิบ คนสุดท้ายค่ะเพื่อเดินทางไปแข่งขันเอเชียนเกมครั้งที่ สิบแปด ที่อินโดนีเซีย